อ้าวต่อไปครับพาขึ้นรถทัวร์ของสมาคมนิยมตัวเลข

ไปกันที่สารเพียงตาปู่ขุนเดชขุนจันทร์กันก่อนนะครับ

ต้นโพเหียนบ้านโคกสว่างหมู่เจ็ด
นักเสี่ยงโชคไปรอเลขจากปู่ขุนเดชขุนจันทร์
โดยมีอาจารย์เริงครับร่างทรงที่มีชื่อเสียงแห่งหมู่บ้านโคกสว่าง
ทำพิธีขอเลขจากปู่ขุนเดชขุนจันทร์
หยดน้ำตาเทียนสีแดงลงในขันนมล
มีทั้งหมดห้าตัวเลขคุณผู้ชมลองค่อยดูไปนะครับ
แล้วก็ยังได้เลขหางประทัดแก้บน
มันดันมาตรงกับเลขในขันน้ำมนต์อีกชาวบ้านฮือฮาฮือฮากันสิครับ
ต่อเลยค่ะคุณผู้ชมไปที่วัดบ้านแปลงหมู่ที่หกตำบล
พาไปที่นี่ค่ะชาวบ้านเขาแห่กันไปนะจุดทูบจุดเทียน
กราบไหว้แล้วก็เอาแป้งเนี่ยไปทาถูทาถูส่องหาเลขเด็ดจาก
ตะเคียนยักษ์อายุหลายร้อยปีแล้วนะคะ
ต้นตะเคียนต้นนี้ถูกขุดขึ้นมาจากลำน้ำคลองพระพุทธคลองพระพุทธนะคะ
จำนวนสองต้นแล้วก็ยังมีต้นยางอีกหนึ่งต้นด้วยกันนะคะ
ทีนี้คุณบุญเลี้ยงนนทรัฐอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นหนึ่งในผู้นำชุมชน
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะคุณเชื่อไหม
ว่ามีชาวบ้านทั้งคนในแล้วก็คนต่างพื้นที่น้องตะคงเอง
แล้วชาวกัมพูชามาขอเลขเด็ดแล้วก็ถูกรางวัลกันเป็นนับสิบสิบคน
แล้วที่สุดแล้วคนเหล่านั้นก็ต้องนำเสื้อผ้าชุดไทยเนี่ย

ก่อนหน้านี้มีชุดไทยจำนวนมากแต่ว่าทางวัดเนี่ยเก็บออกไปแล้ว
คือที่เขาพูดว่ามีจำนวนมากเขาอยากให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ไง

แต่ก็ไม่ได้บอกว่าได้อะไรมาเนอะ

ที่บริเวณศาลองค์พระพิคเนธ
ภายในปางช้างแม่สามอำเภอแม่ริมนะฮะ
นางอัญชรีกันละมาพิจิตรนะครับ

ครบรอบสองปีการเสียชีวิตของคุณพ่อ
คือคุณชูชาติกัลมาพิจิตรนะฮะ
แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งปางช้างแม่สามมานานกว่าสี่สิบห้าปีแล้ว
ได้หยดน้ำตาเทียนลงในบาดน้ำมนต์ครับมองเห็นเขาบอกว่าหุ้ย
ชัดจังเลยอะชัดมากเลยอะมันมีเลขสักสามสี่ตัวน่ะ
คุณผู้ชมดูเองแล้วกันนะชัดขนาดไหน
ชาวบ้านคนที่ไปร่วมพิธีก็ไม่พลาดกันหรอกครับ
ไปส่องบาดน้ำมนต์หน่อยนะแล้วก็ไปเตรียมซื้อลอตเตอรี่กันด้วยนะครับ
นะฮะเพราะว่าหลังจากที่นายชูชาติเสียชีวิต
มักจะเกิดปรากฏการณ์ด้านโชคลาภให้ชาวบ้านเขาได้สมหวังอยู่เสมอ
เสมอ เออเราก็ส่องดูอยู่เนาะ ครับ อ่าส่องดูนะส่องดูนะจะไปแล้วนะ
ไปต่อเลยนะ ไปต่อกันที่อาสมฤษีธาตุพุทธคุณ
บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทองใกล้ศูนย์ศิลปาชีพ
บางไซพระนครศรีอยุธยาครับ
ตั้งแต่เช้ามีประชาชนทยอยไปแก้บนขอเลขกันคึกคักเลยนะฮะ
รวมทั้งนางสาวขวัญพรจีคำอายุ ยี่สิบสี่ ปีเสื้อดำท่านนี้แหละครับ
ควงแฟนหนุ่มคือนายพานุพัฒน์ขุนไตรพัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปี
ไปแก้บนองค์กุมารเจ้าสัวเฮงครับและพ่อปู่ฤาษีพรหมเมศสูงสามสิบสี่เมตร
องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนำประทัด สามพัน นัดนะครับ
น้ำแดงสี่แพ็คใหญ่ฟักทองเก้าลูกมีทูบมีเทียนด้วย
ทั้งสองคนถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขท้ายสองตัวหนึ่งห้ารับเงินไป สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ
นางสาวขวัญพรเล่าบอกว่าเคยได้เลขเด็ดจากที่นี่
แล้วก็ถูกมาแล้วสามครั้งมาครั้งนี้ได้เลขก้านทูบ
อันนี้ก้านทูบครับแล้วก็มีเลขอ่างน้ำมนต์ด้วยนะ
เดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ต่อไปครับ